ก๊อฟอัครนันท์ผู้บริหารสายหมู่

จะมีสิ่งบางสิ่งที่ทำให้ผมไม่กล้าบวช

คืนที่ผมไปบวช

ผมก็ ปรากฏว่าจากสามหมื่นมีเงิน เป็นร้อยล้าน

ทำไมคุณถึงเชื่อเรื่องตัวเลขเลขแปด
เลขแปดสำหรับคนจีนคือ

แต่ละคนเนี่ยจะเหมาะกับเลขแบบไหน

เลขคู่มิตรคือเลขห้าพระฤหัสบดี

เดือนมีนาเมษาเนี่ยมันมีดาวสองดวง
ที่โคจรสมาศัพท์สัมพันธ์กันแล้วน่ากลัว

การก่อวินาศกรรมเครื่องบินตก มูไนท์วันอังคาร